ส่วนงานสมโพธิเจ้าปู่นาแกเนี่ยนะคะก็มีอะไรแปลกให้เราดูค่ะ
เพราะว่าระหว่างที่เขาจัดงานนะมีหนุ่มคนนึงองค์ลงด้วยค่ะ
คุณผู้ชมไปไปร่วมงานสมโภชเจ้าปู่หลักเมืองนาแกมเหศักดิ์หลักเมืองอายุกว่าร้อยปีแห่งนี้
เพราะว่าเจ้าปู่หลักเมืองนาแก่เนี่ยนะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ อำเภอ นาแก จังหวัดของ ไตร บางนะคะ
นครพนมตั้งมาพร้อมกับการตั้งเมืองนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก อะค่ะ
ลูกหลานชาวเมืองนาแก่ก็จัดพิธีสมโพธิทุกปี
ช่วงวันที่แปดถึงสิบห้าธันวาคมนี่แหละช่วงนี้เลยที่สำคัญค่ะ
ในทุกปีจะต้องมีการบวงสวงเจ้าปู่เองก็จะมาประทับร่างลูกหลานชาวนาแก่
ซึ่งปีนี้ The Chosen One The Chosen One ผู้ที่ถูกเลือก
นั่นก็คือ คุณศักดิ์อนันต์วังทพันธ์เนี่ยค่ะ คนนี้เหรอ โอ้นี่ไง
หนุ่มคนนี้เห็นไหมท่าทางเขาดูเหมือนชายแก่ถูกไหมนั่งหลังค่อมค้อมตัวถือไม้เท้า
แล้วทำหน้าทำตาแบบเหมือนกับคนสูงอายุน่ะแต่จริงหนุ่มคนนี้อายุยี่สิบหกปีเท่านั้นนะคะ
หลังจากที่นั่งสักพักแล้วค่ะก็เดินสำรวจรอบเสาหลักเมือง
นี่มีผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองเลยนะคะเขาก็พาเดินไปแบบนี้ อย่างนี้
เหมือนคนแก่เลยจริงจริงแกก็เป็นคนหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวอยู่นะ
แต่อยู่มีอาการเหมือนคนแก่อย่างนี้ได้ไง
นั่นน่ะสิเป็นเรื่องราวแปลกใจแล้วนี่ค่ะเคี้ยวหมากด้วย
นะก็คนที่อยู่แถวนั้นคนที่มาร่วมงานก็ยกมือไหว้ค่ะ
แล้วก็มีการถามถ่ายพูดคุยแล้วช่วงระหว่างที่ท่านมาประทับร่างคุณศักดิ์อนันต์เนี่ยนะคะ
ก็ได้มีการสื่อสารเจรจากับพ่อแม่พี่น้องญาติโยมต่างนะคะ
ว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรซึ่งปีนี้เนี่ยนะคะต้องเล่าให้ฟังว่าคุณศักดิ์อนันต์เนี่ยบอกเลยว่า
เป็นปีที่พิเศษจริงปกติเขามาร่วมพิธีแบบนี้นะคะอยู่ตลอดเลยค่ะ
และทั่วไปนะโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาจะทำงานอยู่กรุงเทพนะคะ
ปีนี้คือเขาไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะได้กลับมาร่วมงานนะคะ
แต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้
เคยมาทุกปีต้องมาวันนี้ได้มาก็ถูกประทับร่าง
ดมสูดดมเนี่ยก็จะเป็นลมเป็นอาการของคนถูกขององค์ลง
ลักษณะแบบนั้นนะ นวดนวดกัน เวียนศีรษะตาลาย
ไปคล้ายจะเป็นลมเออสูดดมด้วย
ด้วย เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป
สุดท้ายนี้ค่ะสิ่งที่ชาวบ้านเขาจับตาดูเป็นพิเศษก็คือ
เลขมงคลจากร่างทรงองค์ปู่

ชูไม้ชูมือสายสดือเด้งมาเด้งไป

อันนั้นเพลงอนุบาลเหมือนกันนะคะ นานแล้วนานแล้ว
ลักษณะการชูไม้ชูมือคุณผู้ชมก็ดูเอา
ท่านทำมือแบบไหนก็แบบนั้นแหละที่ชาวบ้านเขาคิดวิเคราะห์
แล้วก็คิดว่านี่แหละท่านปู่มาให้โชคให้ลาบ

ผ่านไปกับพ่อปู่มาให้โชคให้ลาบเขาบอกว่า